ทททจับมือกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง

เพื่อเป็นการฟื้นฟูแนวปะการังทางทะเลนะคะ

มาเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในไทยกันได้นะคะ

ฉลองตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ผนึกกำลังกับจังหวัดภูเก็ตกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
เพื่อเป็นการรณรงค์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ นายนิธิศรีแพรนะคะ
รองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านเปิดเผยว่า
การกลับมาของโครงการยิ่งเที่ยวยิ่งรักนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญ
ที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของทททในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยสู่ความยั่งยืน
พร้อมกับสร้างจิตสำนึกให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างมีการรับผิดชอบ ทั้งการดูแลอนุรักษ์ รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ
โดยกิจกรรมไฮไลท์ในครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะมีทั้งการปลูกปะการังเทียม
จากขยะรีไซเคิลนะคะ โดยได้รับความร่วมมือจากทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนในการสนับสนุนการผลิตบ้านปะการังเทียม
มีการออกแบบเอกลักษณ์ไทยโดยใช้เอกลักษณ์ไทยมาออกแบบบ้านปะการัง
ก่อนจะมีการนำบ้านปะการังเนี้ยลงสู่ใต้ทะเลที่บริเวณอ่าวทือเกาะราชาใหญ่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ถือว่าเป็นการดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมให้มาเที่ยวในไทย ซึ่งไม่ใช่แค่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
แต่จะมีการกระจายให้นักท่องเที่ยวไปทุกๆจังหวัดทั่วประเทศ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะส่งผลดีในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของไทย
และการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ